จะพาไปดูต้นไม้ที่เป็นต้นโพด้วยนะ
แต่ลักษณะมันคล้ายกับพญานาคโผล่แหวกขึ้นมากลางลำต้นเลยคุณผู้ชม

มันมีอะไรยื่นออกมาเหมือนพญานาคโผล่แหวกออกมาจากกลางต้นน่ะ
แล้วก็มีผ้าเจ็ดสีเนี่ยเต็มไปหมดเลยแบบนี้
เหมือนไหมคุณผู้ชมลองดูนะคุณชนะคุณชิสาว่าเหมือนไหม
คือถ้าลองจินตนาการดูถามว่าคล้ายไหม

แล้วแต่มุมมองของคนนะว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะ
แต่ต้นโพต้นนี้สูงยี่สิบเมตรลำต้นกว้างสิบคนโอบอะคุณ
ต้นใหญ่มากแล้วอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีเลยนะคะ
เป็นต้นโพที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่ต้นหนึ่งของที่ตำบลป่าซางเลย
แล้วก็ยังยืนต้นอยู่ด้วยนะอยู่ที่บริเวณหน้าวัดศรีเมืองมูล
บ้านค่าล่างนะคะจากที่เห็นนะ
ส่วนที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเหมือนพญานาคเนี่ยมันคือเหมือนเป็นรากของต้นโพอะคุณ
แล้วมันก็หดม้วนกันจนรูปร่างมันคล้ายกับรูปพญานาคอะค่ะ
แล้วมันก็จะมีหงอนเนี่ยงอกโผล่ออกมากลางลำต้นด้วย
ขนาดยาวสองเมตรนะงอกมาแบบนี้เนี่ย
หงอนมันงอกแบบปลึ๊บออกมาอย่างนี้แล้วเท่านั้นยังไม่พอ
อีกด้านของต้นโพ บริเวณรากของต้นโพเกาะกันเป็นแผ่น
เป็นแผ่นเนี่ยยื่นออกมา
ชาวบ้านบอกว่าคล้ายกับกระดานหรือว่าหิ้งพระ
มันเกาะเป็นแผ่นแล้วยื่นออกมาเหมือนหิ้งพระคุณ
นี่ลักษณะแบบนี้เป็นรากของมันนะคะ
หลังจากชาวบ้านพบเห็นเฮ้ยแปลกนะต้นโพต้นนี้แปลก
ชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้ก็เลยนำผ้าเจ็ดสีมาผูกมามัดกัน
แล้วก็กราบไหว้กันคือตามความเชื่อแหละนะ
ก็เป็นแบบนี้มานานแล้วก็คิดซะว่าตรงนี้แบบว่ามีความเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้
ตามที่เขาเล่าต่อกันมาก็ลองมากราบไหว้กันดู
เพราะเขาเชื่อกันว่ามีเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิต

บางคนนะอย่างที่เห็นเนี่ยถึงขั้นนำเครื่องบูชาค่ะ
กราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันเลยทีเดียว
ตรงนี้ย้ำเลยนะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
อันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเออมันเป็นเรื่องแปลกเป็นความเชื่อ

แต่จริงความเชื่อเรื่องต้นไม้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
มันก็เป็นของคู่กันที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันอยู่แล้ว
มันก็มีเรื่องของความเชื่อแบบนี้ให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ
และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย